คุณผู้ชมหนึ่งคนที่เมื่อวานนี้ไปงานไว้

จักกับเบิร์ตให้มากขึ้นทำไมคุณเยียวยาดูแลจิตใจคุณโมได้ดีขนาดนี้นะคะรู้ไหมคะ
ชาวเน็ตคุณผู้ชมเอาภาพตอนที่คุณเบิร์ตเนี่ยไลฟ์ขายเสื้อ มาให้ดูแล้วก็บอกว่าเมื่อไหร่คุณเบิร์ตจะกลับมาขายอีกเดี๋ยว
จะกลับไปอุดหนุนคุณผู้ชมอยากให้ดูความน่ารักของคุณเบิร์ตจากคลิปนี้ค่ะ คงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ใน ความทรงจำ ต่างกัน แค่เพียงในตอนนี้ สวัสดีครับ ไม่มีใครเลย อ้าวมีหนึ่งคนแล้ว
ครับ ข้างหลังเป็น pinstripe นะครับผม นี่ สวยๆเลยตัวนี้ ข้างหน้าก็เป็นลายพิน

ปกใหญ่อยู่ตัวนี้ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูก็ได้นะ ที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิด ขึ้นกับฉัน ใส่ให้ ดูครับ ถามราคาได้นะครับ คนไม่มีใคร
คนหนึ่งได้รู้ได้ซึ้งได้เข้า
ราคาไม่โหดเหมือนหน้าตาผมนะ ราคาน่ารัก แต่หน้าตา อาจจะ ดูโหดนะครับ เมื่อเธอได้ เดิน เข้ามา จากชี

แล้วก็คือด้วยความน่ารักเป็นคนอารมณ์ดีค่ะ

คนจริงเจ็ดคนเนี่ยคุณผู้ชม

จะขายอีกเมื่อไหร่พร้อมอุดหนุนผู้ชายคนนี้

บอกเอ็นดู คนดูหนึ่งคน
ก็ยังพยายามที่จะในการขาย

นี่คือความน่ารักนะยังไม่หมดคุณผู้ชม

ผู้ชายที่ชื่อว่าเบิร์ต คนที่เยียวยาดูแลหัวใจ

ก่อนอันนี้ผมเพิ่งถามพี่ปุ้ยเองว่า
คุณเบิร์ตเขาทำอะไรมาก่อน
ตอนนี้รู้แล้วเป็นพ่อค้านี่เอง
เป็นพ่อค้าที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ

ความรักที่บริสุทธิ์ใจให้กับคุณแตงโม

อ่านแล้วก็รู้สึกอิ่มหัวใจนะคะ
ชาวเน็ตบอกว่านับถือหัวใจพี่เบิร์ตมาก

ขอบคุณพี่มากที่ทำให้คนทั้งโลกรู้ว่า

ชาวเน็ตก็ไปให้กำลังใจกันเยอะเลยนะคะนี่ค่ะ